เราอ่านข่าวคุณมาตั้งยาวนานแล้วจริงครับ
วันนี้คุณได้มาจัดรายการข่าวใส่ไข่เป็นยังไงฮะ

เป็น เกียรตินะคะไม่ใช่ เกลียดนะ คะ ผม ผม มา มาข่าวใส่ไข่ครั้งที่แล้วเนี่ย
ก็มีไอ้กองทรายกองเนี้ยอยู่ อ๋อ เอาสงกรานทุกปีเราต้องมีกองทรายค่ะ
อาจารย์ช้าง อันนี้ไม่ใช่กองทรายนี่เครปค่ะ เครปใช่ไหม
กินได้ นะครับนี่กลับมาครั้งนี้ ผมชอบมาช่วงวันหยุดนะ
ช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย ช่วงที่แบบพิธีกรขี้เกียจทำเทป ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ นะครับ ก็จะมานะครับ แต่ว่าวันนี้ดีใจ
แล้วก็อ๋อ จะดีใจมากกว่านั้นเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่ดีใจอยู่นี่ ค่ะ
ใครจะไปคิดว่า ฉันเห็นค่ะวันนั้นฉันเห็นเหตุการณ์
ต้องคิดว่าอ้าวกระเทยอายุสี่สิบกว่า
อีบ้า เขาเรียกก็ คือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
คือรุ่น รุ่น รุ่นแรกรุ่น แรกๆอะ ขนมปังปี๊บอะเออ ใช่ใช่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเอาอันนี้ไม่ได้ว่านะเมื่อก่อนตอนจัดวิทยุด้วยกันเนี่ย ยกทรง สลี เอบีซีรุ่นแรกๆรุ่น แรกเออ
เราก็จะชอบไปแซวมดดำว่าอีถังเบียร์ เออ เมื่อก่อนเรียกถังเบียร์จริง ปลาดุกชนเขื่อนเมื่อก่อนนะแค่ นั้นเลย โอ้ ย อืม บูลลี่เหรอโอ้ยตายเขา
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เรียกแบบนั้นไม่ได้แล้ว
พรีเซนเตอร์ออกอีเวนต์ อีเวนต์ไม่เอาแล้ว

แล้วแล้วปิยะก็ปิยะก็ลุ้นลุ้นแล้วมดดำก็เขินเขินอย่างนี้

เพราะฉะนั้นแล้วแต่ละกัน
หยุดแล้วก็เข้าทำหน้าที่ของตัวเอง เดี๋ยวงี้
เดี๋ยวหนูจะต้องถามเลยนะว่าทำไมพี่มดถึงรุ่งเรืองขนาดนี้
เดี๋ยวต้องถามเรื่องราศีว่าราศีพี่มดปีนี้จริงมันรุ่งเรืองหรือเปล่า
เพราะว่าโฆษณาเข้าแบบรัว

กับคุณอ้ำพัชราภา เออ อันนั้นเขาเอวยี่สิบสามอันนี้ แขนยี่สิบสาม เอลสามสิบสี่ รอบรอบวงแขน จริง เออ ไม่หรอกเพราะว่า

อะไร จริงช่วงสงกรานต์

จริงนะเขาบอกถ้าสมมุติเขาบอกอะ

ปีนี้ดวงของคุณดี ถ้าสมมุติดีสิ่งที่จะทำคืออะไรรู้ป่ะ
จะทำบุญสมมุติมันดีปุ๊บเนี่ยไม่กลัวดวงตกนะ
ไม่ได้เป็นคนกลัวดวงตกเพราะดวงตกอะมันจะบังคับให้เรามูเอง
ใช่แต่ถ้าสมมุติเป็นคนที่เวลากลัวเวลาตัวเองดวงขึ้นอืม
เพราะว่าขึ้นปุ๊บมันโค้นทีน่ากลัว อันนี้คือยึดหลักตัวเองเลย
ก็เลยรู้สึกเมื่อก่อนเราจะรอแต่ว่าเมื่อไหร่ดวงเราจะดีวะ
เมื่อไหร่ดวงเราจะดีวะเมื่อไหร่ดวงเราจะดีวะเรามัวแต่รออย่างเงี้ย
จนตายตลอดทั้งชาติอะฮะ แล้วเวลาดวงขึ้นแล้วมันจะมันจะละเลงไง
คนเราอะถ้าสมมุติเขาบอกราศีดีใช่ไหมแองจี้จำไว้นะ
เสริมเราทำบ้านอะเรายังเสริมฐานให้มันแน่นเลย
จริงเราอย่าไปตายเอาดาบหน้าการมูอย่างเช่นเขาบอกว่าอะ

ไปทำลายระบบนิเวศอีกมันจะเจริญไหมล่ะ

เงินจากการปล่อยปลาไปซื้อโรงศพ
ผ้าขาวที่แบบช่วยคนได้จริง

ลาหูก็ย้ายตั้งแต่สามสิบมีนาคม

ดาวพระหัสย้ายเขาบอกตามหลักโหรศาสตร์
จริงแล้วเนี่ยมันเป็นอาจารย์

การเปลี่ยนเปลี่ยนใหญ่ของดวงดาว

ไม่มีอีเวนต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง

ของดำขายไม่ออกเลย นะครับ อืม

ตอนลาหูย้ายวันที่สามสิบอะโอ้โห

เขาบอกว่าคัสเตอร์ดูแล้วดูแล้ว

คนเราอะจะกลับมามูเยอะ

คือคือวันนี้

คือบางทีหลายท่านอาจจะเห็นผมไม่ออกรายการ

ไปเห็นอีกรายการไปพูดเรื่องดาวพฤหัสย้าย พฤหัส ย้าย
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่จะมาพูดเรื่องเมื่อ

สองดวงนี้มันย้ายเบ็ดเสร็จเรียบร้อย

พระราหูเนี่ยต้องบอกว่า

เราพูดมาตั้งตั้งแต่แรกแล้วว่า

ราศีเมษเนี่ยมันเป็นราศีของทั้งโลกใบนี้
ไม่ใช่ราศีของเมืองไทยอย่างเดียวนะ

เปิดประเทศกันแบบ อุตลุดเลยนะ ใช่

เริ่มจะรับคนขึ้นไปนู่นไปนี่
ดังนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าราหูครั้งนี้
เขามีศัพท์เทคนิคก็คือเขาชื่อว่าเทวีโชค คือราหูเนี่ยแต่ละราศีก็จะมีอิทธิพลที่ไม่เหมือนกัน
แต่การที่มาอยู่ราศีเมษเนี่ยเราชื่อว่าเทวีโชค พื้นเดิมดวงเนี่ยสมัยก่อนเวลาทายราหู
จริงจริงผมเจอเรื่องราหูย้ายเนี่ยมาหลายครั้งแล้วมาเป็นสิบปีแล้ว แต่พอมาเริ่มสังเกตเนี่ย
เมื่อก่อนใครราหูเข้าเนี่ยชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าโลกแห่งเงามันยังไม่มี จริง
ลาหูเนี่ยมันคือเงา เมื่อก่อนทุกอย่างจะขายของก็ต้องมีหน้าร้าน
จะทำธุรกิจต้องมีสินค้ามาโชว์นะครับจะติดต่ออะไรก็ต้องเดินทางไปมาหาสู่กัน
แต่ปัจจุบันพอมันมีโลกแห่งเงาเข้ามามากขึ้นเนี่ย ราหูมันเริ่มมีข้อดี
ก็คือการค้าขายในเรื่องออนไลน์คุณไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้สินค้ายังไม่ต้องเอามา โชว์ก็ได้
อะไรแบบนี้เพราะว่าจริงราหูเนี่ยหมายถึงความมัวเมาลุ่มหลง

เออแล้วคนที่ที่ผมทายไว้ปีที่แล้วล่ะ

ปีที่แล้วเนี่ยบอกดวงปีปุ๊บเนี่ย
คุณมดดำคุณจะมีแฟน

วันก่อนนั้นนะผมไปไปที่บ้านเขา

ไอ้บ้านี่เกินเหตุนะช้าง

ล่า ไปเปล่า รู้ได้ไงว่าคนนั้น มดดำผมเป็น

ทุกที รีบรีบ เปลี่ยนเธอหยุด ดูดวงไม่ใช่ถามจริง
ใครอยากจะรู้อีบ้าจะพูดทำไม

เมื่อก่อนสมัยจัดวิทยุด้วยกันเริ่มต้นเราจัดวิทยุด้วยกันเนี่ย

นั้นเนี่ยจะบอกว่า ลาหูเข้าคุณมดดำให้ให้เป็นตัวอย่าง มันมีข้อดีอย่างหนึ่ง เอากลับมา
คือลาหูเนี่ยคือความมัวเมารุ่มหลง

คือรอบล่าสุดที่ลาหูเข้าเนี่ยผมก็บอกคุณมดดำว่าเฮ้ย
คุณราหูเข้าเนี่ยคุณจะได้ออกกำลัง เออเออใช่ใช่
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยมดดำไม่เคยออกกำลัง ไม่เคยออกกำลังกาย
ไม่เคยออกแรง เขาเป็นคนทักฉันบอกคอยดูนะไม่ถ้าสมมุติไม่ ไม่ไม่
มัวเมาเรื่องอบายมุกฉันเป็นคนไม่ออกไปเจอคนอยู่ไม่ออกไป
อยู่ดีพี่ไปออกกำลังกาย อยู่ดีดีไม่รู้อ๋อ
ลองไปตรวจสุขภาพสิลูกแล้วมันจะบอกตัวเอง ให้ออกกำลังกายมันจะ ทำ
คือไม่ต้องอะไรไม่ต้องอยากผอมไม่ต้องอะไรแค่คุณไปตรวจสุขภาพ
ไปตรวจใหญ่มันมีสองทางเลือกว่าจะรอความตายหรือจะออกกำลังกาย
เลยอาจจะไม่ออกกำลังกายเลย เมโอ้โหน้ำตาลขึ้นไปขนาดนั้น
คอเลสเตอรอลครบเซตเลย ปรากฏว่าอยู่ดีก็แบบออกกำลังกาย
เขาบอกคอยดูนะคุณจะแบบเป็นคนที่แบบบ้าออกกำลังกาย
พี่ช้างเธอไปดูคนอื่นไหมอย่ามาดูฉันเลยเลย
เพราะว่าก่อนอันนี้ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลย มันไม่มีวันเกิดกับเรา
ไม่มีเลยอ่าแล้วก็เป็นปีที่มดดำเนี่ย พอราหูเข้าปุ๊บ
โอ้โหเข้าฟิตเน็ตออกกำลังหุ่นดี นี่ตอนนี้ราหูออกไปแล้ว บ้าเลยอะ
เขายังเข้าอยู่นะแต่ปรากฏว่าไปติดเทรนเนอร์นี่ นี่ฉัน
ช้างคนมาดูดวงทีวีจะรู้เรื่องอะไร พี่ราศีอะไร
พี่ราศีอะไรไม่แต่พี่ไม่เกี่ยวกับเขาแล้วตอนนู้นนานแล้วไง
แต่ถ้าสมมุติเราจะกลับมาขอความกรุณากลับมาเป็นเรื่องเป็นราวช้าง
ราศีเมษก่อนราศีเมษ อ่า เราเอาคนที่ออกไปก่อน
คนที่วันที่สามสิบมีนาคมที่ราศีออกไปที่เราเจอราศีมาสิบแปดเดือน
อ่า กราฟิกกราฟิกขึ้นหน่อย ผมชอบ สิบแปดเดือนคนที่โดนพฤษภ พฤษภ
พฤกษบนี่จริงแล้วเขาบอกโดนมาหนักพอสมควรนะพฤกษบเนี่ย
สิบ แปดเดือนที่ผ่านมา อันนี้ อันนี้ต้องเตือนนะ คือพฤษภเนี่ย
เพิ่งออก คือราหูได้ออกสามสิบ อืม
ผมเนี่ยมีคนใกล้ตัวคนหนึ่ง ราศีพฤศพ ลาหูออกวันที่สามสิบ
คือสามสิบนะเพื่อนปาร์ตี้เลย คลัสเตอร์ ทั้งคลัสเตอร์เลยนะครับแล้วเนี่ย คือจะบอกว่ามันเพิ่งมันออกก็จริง อืม อ้าว
แต่ว่าคุณอย่าไปคิดว่าพอดวงเขาบอกสามสิบออกปุ๊บสามเอ็ดจะต้องแบบ อลังการเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น ให้เนาะ

พฤศพเนี่ยฝากเตือนนิดนึงคือช่วงเนี้ยในช่วงเนี้ยแหละช่วงแถวๆสงกรานต์เนี่ยแหละเป็นช่วงที่มันมีดาวที่เขาเรียกว่าเป็น
ภาษาดวงเขาเรียกว่าเป็นวินาศกับราศีพฤศพเยอะ มันหมายถึงเรื่องของความเครียดความกดดันปัญหาสุขภาพ
ดังนั้นเนี่ยใจเย็นๆผมจะบอกว่าเดือนเมษาเนี่ยที่เราอยู่ตอนเนี้ย วันนี้วันที่สิบห้าแล้วเนี่ย พระอาทิตย์เนี่ยเข้าราศีเมษเมื่อวานที่สิบสี่
นี่คือเข้าสู่ปีใหม่แบบ แน่นอน แต่ปัญหาคือพระอาทิตย์เนี่ย ที่ราศีเมษเนี่ย ตำราเขาบอกว่าเป็นมหาอุด
คือเป็นพระอาทิตย์ที่สว่างที่สุดในสิบสอง ราศี แต่บังเอิญมันเป็นมหาอุดแล้วมันเหมือนแบบ อืม อืม
ไปเผาหลังราศีพฤศพอะ มันเหมือนกับเรามองไม่เห็นสิ่งที่มันอยู่ข้างหลัง

ดังนั้นเนี่ยใครราศีพฤศพเนี่ยราหูออกอย่าเพิ่งชะล่าใจจริงขอให้พ้นสักเมษาไป

จางนะให้จางให้แล้วไปเลย
แล้วสถิติเนี่ยอย่างที่บอกคือราหูรอบที่แล้วอะพฤษภเนี่ย โควิดก็เยอะมากนะ
อันนี้อันนี้ในในในส่วนตัวผมเองนะไม่ได้เกี่ยวกับที่เขาประกาศกันนะ
คือคนที่มาเจอเราสมมุติว่ามาปรึกษาเรื่องดวงอะไรเนี่ย
มานั่งสังเกต จริงโควิดมีทุกราศีแหละ
แต่ว่าทำไมสัดส่วนคนราศีพฤศพมันเยอะกว่าราศีอื่น
แต่ทีนี้พอมันย้ายมาปุ๊บเนี่ยตอนนี้ย้ายมาอยู่เมษ
ชาวราศีเมษเนี่ยคุณเที่ยวสงการก็ต้อง ดูแลหน่อยนะ
เพราะว่าก็เป็นราศีที่ คือไอ้คนจะติดโควิดบางทีพูดยาก
บางคนอาจจะไม่ติดแต่อาจจะไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ ติด ติด เชื้อ
ทำให้การงานมันสะดุด ก็ต้องไปลุ้นต้องไปกักตัวต้องไปอะไรกันอีก
ดังนั้นเนี่ยดังนั้นคนที่ออกนอกจากพฤศพแล้วเนี่ย
ยังมีอีกก็คือราศีพิจิกษ์นะครับเป็นสองราศีที่ ไปเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นตามรูปเลยเนี่ยนะสิบเจ็ดพฤศจิกาถึงสิบห้าธันวานะครับพิจิกเนี่ยจริงๆตอนราหูเข้าก็ไม่ได้รุนแรงอะไรเท่าไหร่นะครับ
ออกไปก็ถามว่าดีกว่าไหมในเชิงผมเนี่ยดีกว่า แต่เดี๋ยวจะมีเรื่องดาวพฤหัสมาต่ออืม
คือพิจิกเนี่ยมันเหมือนกับว่าความวุ่นวายลดน้อยลง นะครับแต่ว่าความโชคดีของดวงเนี่ยไม่ได้เกิดจากพระราหูออกอืม
แต่จะเกิดจากการที่ดาวพฤหัสจะเข้ามา ส่วนพวกที่เข้านะครับในรูปที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีราศีเมษและก็ราศีตุล
นี่นี่บอกว่าเป็นทวีโชคเป็นเทวีโชค เทวีโชคค้าขายออนไลน์ ต่างประเทศ
อย่างที่บอกคือ อ่า ตุล เราไปไล่ก่อนแล้วกันว่าราศีเมษเพราะราศีเมษทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับราศีเมษ

ใช่นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาเนี่ย อีกสัปดาห์นึงเนี่ยก็จะเป็นวันเกิดดวงเมือง
วันลงเสาหลักเมืองในสมัยราชการที่หนึ่ง
นะครับก็เป็นราศีที่อยู่ในช่วงราศีเมษเพราะราศีเมษคือสิบสี่เมษาถึงสี่พฤษภา
แล้วก็เป็นราศีที่พระราหูเข้า แล้วก็เป็นราศีที่ตอนนี้พระอาทิตย์ก็มาแรงเป็นมหาอุด
แล้วก็เป็นราศีที่ยังมีดาวพุทธดาวมฤตยู อีกหลายสรรพสิ่งเนี่ย
งั้นเป็นดวงเป็นดวงเมืองด้วย เราก็ต้องทำความเคารพให้เพลงเมืองก่อน ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับมาไล่เรียงไปเคารพ ธงชาติค่ะ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา ค่ะ อ๋อคือ ยังไงครับไปเคารพธงชาติก่อนค่ะค่ะ ไปยืนเคารพธงชาติ เข้าดวงนะอย่าเล่นนะอย่า เล่นนะอย่าเล่นเยอะนะรู้ดูนะเห็นนั่นไงโอ้โ หคันพี่รู้ ได้ยังไงว่า อาจารย์จะ เล่น อีกสอง ผมเนี่ยดู standee ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าอยู่ อ่ามีเพื่อนคู่คิดอยู่ข้างหน้านะคะ ตอนแรกนึกว่าศิลปินเกาหลี ผมว่า อีบ้า
ศิลปินเกาหลีนี่เขาเขายังไม่ได้ขนาดนี้นะ คือนอกจากผิวเนี่ยอันนี้
แล้วนี่เหลือเหงือกอีกอย่างนะ ยังไม่มีพรีเซนเตอร์เหงือกค่ะ
หยุดคุณมดดำนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย
คุณไม่ธรรมดาแล้วนะผมมานี่ตกใจเลยเห็นแล้วแบบ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีแปรงสีฟันบอกนางยัง เรามีแปรงเออ
คุณคุณแยกแยกระหว่าง ยาสีฟัน กับ กับ เกิน ไป แล้ว
แปลงสีฟันเป็นคนละยี่ห้อได้แล้วเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งสองตัว
โอ้โห สมัยก่อนเนี่ยผมมีอาเทิงเนี่ยเป็น
วันนี้เนี่ย โอ้โหคุณมดดำ ตัวแทนตัวแทนเหรอคะ
ผมไม่อยากจะเชื่อว่า ไม่ได้หรอกไม่ได้คือผมว่าสินค้าถ้าใช้แล้ว
เขาขายไม่ดีเขาก็ไม่ใช้นะ เออ จบ เราเข้าดวงไหม อันนี้
เราเข้าดูช้างถ้าอย่าไปพูดอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวปีหน้ามันแวบไม่เหลือเลย
สักอันมันจะใจหายกว่า ต้องมี ต้องมี ไม่หรอก ไม่หรอก
เมื่อกี้เราพูดค้างอยู่ จริงวันนี้คือลาหูเนี่ย
วันนี้คุณที่เรากำลังต้องพูดดวงมีสองอย่างนะฮะสามสิบมีนาคมที่ผ่านมา
นั่นคือการย้ายตัวของดาวราหู ซึ่งมันเกิดปรากฏการณ์ในประเทศไทยเกิดขึ้นที่แบบว่า
ไม่เคยเกิดที่จริงแล้วเราไม่ต้องตกใจแล้วเราสี่คนเนี่ยเกิดทันกันหมดด้วย
จริงแล้วเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
คุณจำจตุคามรามเทพได้ไหม ย้อนกลับไปตอนนี้ดาวมันเหมือนกับตอนจตุคามรามเทพ โอ้โหทั้งเมือง
ใช่เพราะว่าราหูเนี่ยเข้าราศีเมษครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือยุคจตุคามรามเทพ เป็น สิบสอง สิบกว่าปี ก็สิบสิบกว่าปี สิบกว่าปีต้องเกินเกิน น่าจะ

คือปกติเราไปไหว้เราไม่ค่อยได้เข้าไป ข้างข้างใน ด้านหลัง
ไม่เห็น เออเราเราก็จะไม่ค่อยเห็น แล้วก็ผู้ชินราชเนี่ย นี่คือเขา
อารวักยักษ์อยู่ซึ่งซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าเฮ้ยอย่างอารวักยักษ์เนี้ยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นมีโอกาสได้ได้ไปกราบขอบพรท่านนะครับแล้วก็จริงจริงก่อนหน้านี้ผมเคยไปที่ที่เชียงใหม่บังเอิญเนี้ยผ่านไปอันนี้ไม่ได้แบบตั้งใจไปอันนี้เนี้ยคุณพระดามคุณจะอยู่ข้างหลังนะไม่ใช่ข้างล่างนะอารวักยักษ์ไม่ใช่ข้างล

วันเก่าแก่ก็เป็นร้อยปี ผมก็เออก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไปยืนไหว้นะว่าพระบอกมาแล้วก็ไปไหว้ไปอธิษฐานปกติเวลาผมไหว้พระเนี่ยไม่เคยขอหวยขอเลขเลย ขออย่างเดียวว่าเออ ถ้ามีโอกาสก็จะได้กลับมาไหว้ท่านอีกหรือว่า มีโอกาสได้มาแบบสักการะอย่างแบบเป็นจริงเป็นจังไม่ต้องรีบ แบบนี้อะไรเงี้ยแอ๋อเหรอ อืม ค่ะ ล้วเชื่อไหมว่า ผ่านไปไม่เกินเดือนน่ะ

สวงสวงได้ไปขอพรก็รู้สึกว่าเอ้ยด้วยความที่ปีเนี้ยเป็นปีที่ลาหูซึ่งเป็นยักษ์อ่ะที่เราคุยกันเนี้ยเข้าดวงเมืองค่ะดังนั้นเนี้ยอิทธิพลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นยักษ์ทั้งหลายเนี้ยก็จะมีเข้ามามากขึ้นอืมตอนลาหูย้ายที่สามสิบอ่ะผมก็บอกไว้แล้วว่าเลขแปดต้องมาเออแปดจริง
กี่ยวกับ ราหู ไม่ผัด ไม่ผัดรอจดแล้ว จด จดจดไม่ใช่ คือครั้งที่แล้วอะ ราหูย้ายอะราหูคือเลขแปดกับกำลังสิบสอง อันนี้ไม่ใช่ว่า รางวัลออกแล้วมาบอกนะแต่นี่คือเราพูดคุณไป ดู ไปดูย้อนหลังแปดหนึ่งสองอะพูดไปแล้ว มันออกหนึ่งแปด อ่าดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าอะไรที่เป็นยัอืม อืม พูดออกไป แล้ว อืม เออแปดหนึ่งสองออกไหมเธอ อ๋อหนึ่งแปด กษ์อะไรที่เป็นเลขแปดเลขแปดก็เป็นเลข
คนคนก็นิยมวันก่อนเห็นเขาประมูลทะเบียนรถอะไรกันน่ะ รวยเลยเลย เออ สิบเอ็ดล้านไง
จริงผมตั้งใจจะไปประมูลนะ ไม่ทัน ไปซื้อรถดีกว่าเธอ ไปซื้อรถเอาอย่างนี้เธอสรุปแล้วจริงๆแล้ววันนี้คนที่โดนลาว
หรืออะไรก็แล้วแต่หนึ่งที่คุณไปไหว้วัดลาหูวัดศรีสะทองวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จริงแล้วท้าเวสวันก็จะมีบทบาท ก็จะเป็นเหมือนแบบมีเขาเรียกว่าได้
ก็คือเมษกับ ยังไงคะ เมษกับตุลเนี่ย คือหนึ่ง ไงเมษก่อน
ถ้าคุณอยู่ในโลกออฟไลน์
คือขายอยู่ที่ร้านรอลูกค้าแถวบ้านเดินมาซื้อ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยู่ยากแล้วปีนี้
เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำตัวเองให้เข้าไปสู่ความเป็นลาหูก็คือ

ออนไลน์บางทีมันไม่ต้องแบบไปเปิดเว็บทรงเว็บไซต์อะไรใหญ่โต
คือต้องไปหาวิธีความรู้
ซึ่งคอร์สออนไลน์อยู่นี้ก็ไม่ได้ยาก

คือคุณไปหาศึกษาเอา
ถ้าคุณรู้สึกว่าปีนี้ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะขึ้น อืม

หูที่ทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย อ๋อเหรอ การเงินจะดีขึ้นสุขภาพความรักและราศีเมษ นี่
โอ้แต่ว่าคือพระราหูยังไงคือพระราหู
เรื่องสุขภาพอย่าประมาท
ของราศีเมษ ตุล จริงทั้งเมษแล้วก็ ตุล
แต่ว่าเมษเนี่ยจะต้องระวังมากขึ้น
เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนเวลามีเงามาบัง
มันเหมือนแบบอะไรมันบังอยู่
ดวงเขาเรียกโรคเวรโรคกรรม
ราศีเมษเนี่ยพอจำประโยคที่ผมพูดวันนี้ไว้
เดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่าเออจริงๆวันนี้มันอะไร

หนึ่งคุณราศีดวงเมืองก็
ศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร อืม
เพราะเป็นราศีเดียวกับตัวเรา
ก็เดี๋ยวนี้ไปอธิษฐานง่ายเลย
ไม่ต้องให้ใครพาไปนำหรอกคุณไปไหว้ด้วยด้วยตัวเองเลย

เขาจะไม่เหมือนที่อื่นคือเขาจะเติมวันเกิด

แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นอ่างสะดอกเคราะห์
หลักเมืองเนี่ยที่ที่ที่โชว์ในรูปนะหลักเมืองที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน

แล้วก็อันที่ต่ำกว่าเนี่ยเป็นสมัยราชการที่สี่
นะครับอันนั้นใช้เลิกวันที่ห้าธันวา นะครับในการตั้งหลักเมือง
นะครับนั้นเนี่ยเมษก็ต้องย้ำว่าโชคมานะครับออนไลน์เด่น
ส่วนตุลเนี่ยนะครับ มันจะต่างกันนิดหน่อย

คือตรงที่ว่า พระราหูกับเมฆเนี่ย
เขาค่อนข้างจะสนิทกันไปด้วยกันได้ดี
แต่พระราหูกับตุลเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการลงทุน

การเหมือนมีมีภาระเพิ่ม

เช่นบางคนมีลูกน้องเพิ่ม

คืออะไรที่เป็นลูกอะมันไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมีบุตรมีอะไรนะ

ขออนุญาตเปิดหน้ากากเพื่อจะโชว์ผิว โอ้

นี่นึกว่าหนังฝรั่งภาคไทย เอาตุนก่อน
นี่หนูรอฟังอยู่เนี่ย ตุล ราศี ราศีตุลเนี่ยคือ

แต่จะบอกว่าบางทีการที่เราจะขยับขยายหรือทำอะไรได้เนี่ย
มันเป็นตัวบอกว่าชีวิตเรามีเครดิตที่ดีขึ้น

โดยรวมแล้วไม่ได้น่ากังวลนะครับ
แต่ว่าความเหนื่อยก็มาเต็ม
ฝากนิดเดียวคือตำแหน่งลาหูที่เป็นเจ็ดกับราศีตุลเนี่ย
ความหมายเขาหมายถึงเรื่องของ อะต้องระวังเรื่องคู่สัญญา
เรื่องคดีความ
ดูให้รอบครอบนิดหนึ่ง ทั้งสองราศีนี้
ฝากเตือนในระยะใกล้ๆนี้ เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนแล้วจริงๆเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าราศีเมษเนี่ย
เมื่อวานวันที่สิบสี่ เก้าโมงห้าสิบสองนาที เป็นการเข้าสู่มหา
งกรานเป็นการที่เริ่มต้นนางสงกรานคน

นางกิรินีเทวี ย้ำนะฮะเพราะว่าบางบางบางคนเนี่ยไปบอก นางกรกินี
เพราะว่า อาคชาภาก็ คชาภา พูดเหมือนพี่หนุ่มเลยพอพี่หนุ่มเห็นภาพ นี้ปุ๊บคชาภาเลยคชา ภา อืมคชาภา ช้าง เหมือนกันเพราะชื่อคุณมดดำก็ คชานี่ก็แปลว่าช้าง
พาก็แปลว่าลาก ลาก
อีบ้าฉันไม่ได้ชื่อช้างลากอีผี

ชาภา ดูดวงดูดวง

คุณหนุ่มก็ฝากมาบอกว่า นี่พอพี่หนุ่มไม่มาเนี่ย
มีอะไรช่วยดูแล คนนี้ ผีบ้า

คือจะบอกว่า ภาษณะของนางกิรินีเนี่ยนะครับ

แล้วปีนี้ตอนที่เข้าสู่สงกราน

คือถ้าเราเข้าสู่สงกรานเนี่ย

สมมุติว่าแต่ถ้าเกิดถ้าเวลาเปลี่ยนนะ

รูปจะกลายเป็นนางกิรินีนั่งบนหลังช้าง

แต่เขาจะใช้คำว่านอนลืมตายังไม่หลับ

แต่ว่าไอ้รูปพวกนี้มันมีความหมายคือ
ถ้าถ้ายืนก็เหนื่อยหน่อย
คือตำราโบราณเขาชอบให้นางสงการนอน

อาวุธเดิมเขาเป็นเหมือนหน้าไม้
แต่ว่าคนเนี่ยทำไมว่าเป็นปืนคือ
สมัยก่อนชอบเรียกว่าปืนผาหน้าไม้ อะไรอย่างเงี้ย
ก็เริ่มเริ่มต้นงานนะครับ

ไปหนึ่งปี
คำพยากรนางสงการปีนี้เนี่ย ถามว่าน่ากลัวไหมมันก็มีมาอยู่ตลอด
ไม่ได้น่ากังวลมากนะครับก็อยากให้ให้สบายใจแต่ที่น่ากังวลกว่านางสงกรานต์
ก็คือว่าสิ้นเดือนเมษาก็คือสามสิบเมษาเนี่ยอีกสองอาทิตย์เนี่ย
จะมีปรากฏการณ์ สุริยุปราคา พระอาทิตย์ ภาษาชาวบ้านคือ จันทรุปรา
ลาหูอมอาทิตย์นะครับทีนี้ที่ที่ต้องมาเตือนเพราะตอนนี้
กำลังพูดถึงเมฆกับตุลอยู่ คือเมฆกับตุลเนี่ยราหูเพิ่งเข้า
คุณฟังดีนะผมบอกว่าภาพรวมเนี่ยดี ออนไลน์ต่างประเทศ
ตุลก็ลงทุนขยับขยายดี แต่อันนี้กำลังพูดถึงในระยะสั้นก็คือ
ในสองสัปดาห์หลังจากนี้ ปักหลังปักหลังของ เมษาเนี่ยนะครับ อืม
มันมีดาวมาอยู่ที่ราศีเมษเด็กเยอะมาก สี่ห้าดวง นะครับ ไม่ได้มีเปล่าแถมมีราหูอมอาทิตย์เกิดขึ้นอีก อืม
ดังนั้นเนี่ยราศีเมษเหมือนคนที่เพิ่งเจอราหู อันที่หนึ่งเจอราหูอันที่สองคือ ดาวมาชุมนุมกันสี่ห้าดวงแล้วโดนอีกรอบ
อันที่สาม มี สุริยุปราคา มาเกิดขึ้นอีก โอ้โห มันหลายอย่างนะเพราะว่าดังนั้นเนี่ยใครราศีเมษราศีตุล อย่าประมาท สุริยุปราคา อีเวนต์เยอะนะอืม
ชีวิตในช่วงนี้อะไรที่มันดูแบบ รุนแรงผาดโผนคือภัยธรรมชาติ คือเดือนนี้ผมถ้าในทางดวงเนี่ยเดือนนี้แรงมาก เดือนนี้แรงมาก เสี่ยงก็อย่า
ช่วงสงกรานต์ปีนี้แรงมากเพราะว่าสงกรานต์ทุกปีมันแรงอยู่แล้วแต่อย่าลืมว่าสงกรานต์ปีนี้เรามีพระราหูมาลงมาด้วยนะ
เรามีแขกรับเชิญพิเศษ เป็นเป็นแขกรับเชิญพิเศษมาซึ่งดังนั้นเนี่ยใครเกิดราศีเมษหรือราศี ค่ะ
หรือบางทีคุณไม่ได้เกิดราศีนี้แต่ว่าคุณชอบดูดวงคุณอาจจะรู้ว่าลัคนาคุณเกิดราศีนี้
คุณอาจจะเคยรู้ว่าพระจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำลักษณะประเภทหนึ่งอยู่ในราศีนี้
อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าเราไม่รู้ก็ระวังเอาไว้ก่อน นะไม่ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร นะครับ จริง อืม
อันนั้นคือในกรณีของพระราหูทีนี้พอในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาดาวพฤหัสย้าย
อันนี้ไปกระทบกับราศีไหนบ้างไหมคะ
จะบอกว่าในขบวนการดวงดาวเนี่ย ดีที่สุดของดวงดาวเนี่ยคือดาวพฤหัส
พฤหัสเนี่ยเป็นเป็นดาวแห่งแห่งครูเลย ครูบาอาจารย์นะครับ
เชื่อไหมว่า ผมว่าคนรอข่าวดีนะ คุณผู้นำผมลงอันนี้ไปชั่วโมงเนี่ยค่ะ
แชร์ประมาณเกือบสองหมื่น มีมีมีมีสองแชร์สองหมื่นคนกดไลค์ห้าหมื่น ใช่ใช่เห็น
คอมเมนต์อีกประมาณ เจ็ดแปดพันนะนะครับเหมือนมาลงชื่อถอดถอนอะไรก็ไม่รู้นะครับ
แต่ว่าผมจะบอกว่า ดาวพฤหัสจะเป็นดาวที่ดีที่สุด
แล้วแล้วแปลกอย่างพฤหัสครั้งนี้คือดาวพฤหัสแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกัน
ครั้งเนี้ยสว่างมาก คือดาวพฤหัสที่ท่านนับสว่างสุดเป็นมหาอุดเนี่ย
จะอยู่ที่ราศีกรกฎ แต่ถ้าสว่างรองลงมาสว่างสุดจะมีแค่สองราศี มีน
อันดับหนึ่งคือกรกฎรองอันดับสองคือราศีมีน
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ดาวพฤหัสเนี่ยสว่าง เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำมุมเนี่ยส่งผลนะ กับหลายราศี
ผมเชื่อว่าการที่ดาวพฤหัสเปลี่ยนครั้งนี้ค่อนข้างจะดีนะครับ
แต่ว่าเมฆอาจจะไม่ค่อยเข้าข่ายเท่าไหร่เพราะเมฆเนี่ยเขาได้พระราหูไป
แต่ว่าพฤหัสไม่ค่อยส่งผลนะครับ
เบอร์หนึ่งที่เราต้องพูดกันเนี่ยก็คือราศีมีน เพราะว่าเขาเข้าราศีของเรานะครับ
บางคนเนี่ยอาจจะไหว้หรือว่าทำบุญไม่ทันในในวันนั้นนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะนะครับ
ก็หาโอกาสอื่นต้องย้ำว่าราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว
พอดาวประจำตัว เข้าดวงของเราปุ๊บมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีพลัง มีความมั่นใจ นะครับ อืม มี แรง
แต่ราศีมีนเนี่ยผมจะบอกว่าอาจจะยังมีเรื่องเสียเงินอยู่เพราะว่าราหูเนี่ยไปไปส่งผลเรื่องการเงินกับราศีมีน
แต่จะเสียเงินแล้วเหมือนกับเป็นเรื่องของการหมุนเงินที่คล่องตัวขึ้น นะครับ อืม
ภาษาโบราณเขาชอบเรียกราหูค้นทรัพย์ราหูค้นทรัพย์อะไรเนี่ยนะครับคือราหูเข้ามาทำให้ราศีมีนเสียตังค์เยอะ
แต่จะได้อย่างอื่นที่ดีเนี่ยชดเชยเข้ามา ถ้านับเรื่องรวยอย่างเดียว จะเห็นว่าเบอร์เบอร์ราศีกุมเนี่ย
จะเป็นราศีที่ติดอันดับเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย คือกุมเนี่ยเขาได้ทั้งโชคลาภด้วยได้ทั้งรายได้ด้วยนะ อืมอ่า
การเงินคนเรามีสองทางจากการทำงานกับการได้มาอย่างฟลุกๆนะ กุมเนี่ยได้ทั้งสองอย่างเลย
คือถ้าต้องใช้คำว่าไม่รวยปีนี้ก็ไม่รู้จะรวย หลังจากเนี่ยหลังจากแปดเมษาเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย อ๋อเหรอกลุ่มเนี่ยนะ
ราศีกุมเนี่ยติดอันดับแน่นอนนะครับส่วนพิจิกเนี่ยที่ที่ให้อันดับสามเนี่ยเพราะว่า เป็นราศีที่พระราหูออกไปแล้ว
เพราะตอนนั้นพิจิกกับพฤกษบเนี่ยเพิ่งออกจากราหู ใช่ราหูออกไปแล้วแล้วก็ไอ้ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดันเป็นดาวการเงินของราศีพิจิกด้วย
พอดาวการเงินมาสว่างปุ๊บเนี่ยโอ้โหการเงินเราจะแบบ มีมีเงินแล้วก็มีในเรื่องของรายได้มีโอกาสใหม่ มั่งคั่งมาก
ทางด้านการเงินที่ดีมากหลังจากวันที่แปดไปแล้ว นะครับส่วนพฤษภก็เหมือนกันที่เป็นพวกที่ราหูออกเหมือนกัน จ้ะ
แต่ว่าดาวพฤหัสครั้งนี้จะเป็นเน้นเรื่องโชคลาภ คือพฤษภเนี่ยไองานที่ทำก็ยังทำต่อไปไม่ได้มีการขาดตกบกพร่องอะไร
แต่ว่าถ้าอะไรที่ เฮ้ยไม่คิดว่ามันจะได้ ได้มาแบบเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝัน ในทางที่ดีนะไม่ใช่ทางที่ไม่ดี ค่ะ
พฤศพเนี่ยก็จะมีโอกาส ส่วนส่วนสุดท้ายที่เข้ามาคือกัน
กันเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเงินโดยตรงแต่ว่ามันเป็นอานิสงส์มาจากงาน
คนที่เกิดราศีกันเนี่ยผู้ใหญ่เมตตาลูกค้าช่วยเหลือได้เซ็นสัญญาเจรจาค้าขาย
ช่วงดาวพฤหัสย้ายเนี่ยผมจะบอกว่า สีพวกนี้นะพวกสี่ห้าราศีนี้เนี่ย
สีที่คุณควรจะมีติดตัวไว้นี่คือสีเหลือง
นำ โชค ในใน ทฤษฎีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสจริงเนี่ย

คุณต้องมีสีเหลืองอะไรที่เป็นแบบของเครื่องประดับติดตัวหรือสีทองก็ได้ อ่าก็ใส่เครื่องประดับที่เป็น สีทอง เอา อ๋อใช่ อ๋อที่เป็นทองทอง แวบ
วาวอะเนาะ ฮาร์ดแวร์ทองได้เวลาซื้อ กระโปรงกระเป๋านะครับนาฬิกาทองก็แพงมากตอนนี้

นะ ผมผมผมเห็นในการคุณหนุ่มกรรชัยแล้วอืมหนุ่มซื้อ

ระวังนะเดี๋ยวมาดูซิว่าใครต้องระวัง
เมื่อกี้เราพูดแต่ส่วนใหญ่คือราศีที่ดีทั้งนั้นเลย
อย่างที่บอกว่าเมื่อลาหูเนี่ยย้ายไปสามสิบมีนานะฮะวันที่แปด เมษาก็คือพระหัสย้ายอีก
อย่างที่บอกปีนี้เราจะได้ยินคำว่าดาวย้ายกันเยอะแยะเลย
ราศีที่ต้องระวังบ้างล่ะฮะอะไรจะเกิดขึ้นบ้างกับราศีอื่น
คือต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงเนี่ยดวงดาวเปลี่ยนมันก็มีทั้งพวกที่โดนก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะ
นะครับแต่ถ้าเอาในในระยะสั้นก่อนเนี่ยอย่างที่ย้ำเมื่อกี้ว่า ช่วงเฉพาะเดือนนี้คือเมษกับตุลยังคงต้องระวัง
แล้วก็ระวังมากเป็นพิเศษด้วยเพราะว่า ดาวมันแรง คือมันไม่ได้ว่าลาหูอย่างเดียว
มันเป็นเป็นคำเตือนที่มาจากเรื่องของการที่ดาวมันมารวมตัวกันหลายราศี
เป็นคำเตือนที่มาจากเรื่องของการที่มันเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา
มันก็เลยทำให้สอง สองราศีเนี่ยเป็นกลุ่มราศีที่อาจจะยังคงต้อง ดูแลตัวเอง นะครับให้ ระวัง ค่ะ
ให้ให้มากเป็นพิเศษนะครับหรือว่า บางราศีอย่างเช่นราศีกันนะครับ
จริงราศีกันเนี่ยเขาเด่นในเรื่องงานเรื่องคู่ครอง
ในเชิงของดวงเนี่ยพอดาวมันมารวมตัวกันเยอะๆนะครับแล้วมัน ถ้าถ้าเป็นระบบลัคนาเนี่ยสำหรับราศีกันการที่ดาวมารวมกันสี่ห้าดวงเนี่ย
มันไปอยู่ในพบที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนมรณะก็คือแบบมันหมายถึงเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอะไรแบบดีได้ด้วย
ก็ต้องก็ต้องฝากว่าชาวราศีเมษราศีตุลแล้วก็ผู้ที่เกิดในราศีกันนะครับเพราะว่าผมว่าชั่วโมงนี้อะไรก็ ไม่สำคัญ เท่ากับเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บ หรือเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ต้องเอาใจใส่สุขภาพ

ปฏิทินก่อนว่าวันที่ดวงดาวเปลี่ยนเนี่ย
คือในปีนี้ อย่าคิดว่าดาวสองดวงนี้เปลี่ยนแล้วก็ จะจบลงนะ นะครับ จะดี เออ
เรายังมีโปรแกรมเพชร
หนังพันล้าน ครับ เดือนอะไรคะ
เดือนกรกฎานะครับ
เป็นช่วงลดราคาเลยเจ็ดเดือน
อ๋อเหรอทำไมอะมีอะไรกัน
ดาวมริตยูนะครับ
ผมเนี่ยเป็นคนพูดเรื่องดาวมฤตยูเปลี่ยนเมื่อรอบที่แล้ว
คนก็แชร์กันเยอะนะครับ

มาด่าก็มีนะครับ นะครับ

ตอนนั้นทุกคนบอกว่ามันไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย

ดาวมฤตยูเนี่ยมันอยู่มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เจ็ดปีนะ
ผมจำปีพศไม่ได้แต่ผมจำได้ว่าดาวมฤตยูเข้าเมืองไทยเนี่ย
ตอนปีวอก ตอนปีลิง นะครับ อืม
ปีนี้ จะออกแล้ว นะครับ
ถามว่ามฤตยูเข้าเนี่ยมันให้ผลอะไร

ไอ้ประเภทมาทายตามข่าวเราไม่เอา
ไปถอยหลังดูตอนที่มฤตยูเข้าใหม่
สิ่งที่ผมบอกมีอยู่คำพยากรไม่กี่อย่าง
หนึ่งคือเมืองไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่
อันที่สองคือเราจะมีนวัตกรรมมีการพัฒนา

เราจะมีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้น
แต่ประโยคนี้พูดแน่นอนคือ

นั่นคือสิ่งที่พูดไปเมื่อ

สมัยปีลิงนู่นนะครับ
ก็ยังคิดว่ามันคงไม่น่าจะมีอะไร

มันเห็นผลชัดขึ้นก็จากโควิดจากอะไร

จริงที่ไทยตอนนั้นเนี่ยไทยอันหนึ่งด้วยว่า

ในเรื่องของอวกาศมันจะพัฒนา
มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า

แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจะบอกว่า
การที่จะเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ย

ครั้งนี้เขาเหมือนโคจรผิดปกติ
ไทม์ไลน์เขาอีกครั้งเนี่ยมันจะอยู่ในปี

เดี๋ยวว่าจะมาเล่าให้ฟังใกล้กับช่วงเปลี่ยนห่วงจุ้ยอะไร
ชุลมุน วุ่นวาย นะครับ

บู่ยาสีฟันอะไรอยากจะเปลี่ยนพรีเซนเตอร์ก็บอก
อีบ้า และประชาชน

สิ่งที่อันนี้ต้องเตือนกันก่อนนะครับคือ

ผมว่าเรื่องภัยธรรมชาติมันมีอยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าภัยหนึ่งที่เป็นภัยจากมนุษย์

การเปลี่ยนแปลงเรื่องของพวกสกุลเงินดิจิตอลทั้งหลาย

นี่จะเป็นสิ่งที่เป็นคำพยากรใหม่เกิดขึ้น

จะบอกว่าหลายคนเนี่ยเราไปดูข่าว
บางคนเนี่ยไปลงทุนแล้วไม่ได้ไม่เข้าใจ

พวกนี้มันไม่ได้ว่าขาดทุนห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์นะ

เงินพ่อแม่ก็มีเงินยืมเข้ามา

กลางปีนี้เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ก็กำลังจะเปลี่ยน

เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเมืองไทยประเทศเดียว

หรือความชัดเจนอะไรบางอย่าง
ทำให้การลงทุนในสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไป

ก่อนอันนี้ก็มีข่าวพวกบริษัทจะทำเหมืองขุดบิตคอยน์

แล้วก็ไอ้พวกแมงเม่าก็เรียบร้อย ตายหมดเลย

แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดทั้งพอร์ตในชีวิตของเรา

เหมือนเหมือนมดดำคบผู้ชายคบจริงสามสี่คน

นะครับไม่เผื่อคนไหนจะเสียตังค์น้อยสุด
ใช่นะครับก็คืออย่าเอาไข่มาใส่ตะก้าเดียวกัน
ดังนั้นเนี่ย กระจายความเสี่ยงนะครับดังนั้นผมฝากนิดนึงว่า กระจายความเสี่ยง
ภัยที่จะพูดตอนนี้นะครับคือไม่ใช่เรื่อง ดาราจะล็อกท้องหรือว่าจะเลิกกันหรือจะอะไรก็ตามนะ
แต่จะบอกว่าเงินเนี่ยมันคือเรื่องในในปากท้องอะเรื่องในกระเป๋าของเรานะครับ
คุณอย่าไปคิดว่าเฮ้ย ไอคนที่ลงทุนในเงินดิจิตอลเงินอะไรเนี่ย ต้องเป็นคนในเมืองจริงๆไม่ใช่นะฮะ อืม
คุณมดดำคุณบินไปตามสนามบินต่างจังหวัดจังหวัดเนี่ยไอ้พวกป้ายบิลบอร์ดโฆษณา ที่เป็นพวกคริปโตทั้งหลายเนี่ย มันอยู่กัน ใช่ โซเชียลมันไปทั่ว
ทั่วเลยอะ โอ้ยแต่พรีเซนเตอร์คนใหม่เขาก็ดีเธอ อ๋อเหรอ อ๋ออีกแล้วเหรออื
ดู คุณมดดำ โอ้โห พี่มด
คุณจะเป็นกระเทยดิจิตอลกระเทยคริปโต
อย่าไปพูดอะต่อ โอ้โห My God
ไม่น่าเชื่อ นี่มีคนมาแซงผมแล้ว

ฝากไว้ว่าการลงทุนการเปิดใจในสิ่งใหม่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
แต่ว่าระวังอย่าไปอย่าไปทุ่มทั้งหมดในตรงนั้นนะครับ
ให้ให้กระจายความเสี่ยงไปในในภาวะที่ปี

แต่ปีนี้ผมไม่ต้องพูดเพราะว่ามันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
กรกฎาคมนี้คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว
แล้วปีหน้าจะเป็นแบบทั้ง โลกทั้งใบจะเปลี่ยนระบบอะไรบางอย่างใหม่
เมื่อกี้เราพูดไปเนี่ยแค่หกราศี
แต่คราวนี้อีกหกราศีคุณจะไม่บอกเขาเลยมันก็กะไรอยู่

ไม่อย่างนี้ต้องบอกว่ากลางปีพฤษภาคมนี้

หรือว่าความน่าจะเป็นมันจะเป็นยังไง

ตัวเลขเนี่ยเราคงคือใครจะได้เนี่ยคงพูดไม่ได้

แต่ว่าอย่างที่บอกปีนี้ราหูเข้าดวงเมือง
นะแล้วกรุงเทพมหานครก็เป็นเมืองของเราด้วยเหมือนกัน
นะครับอิทธิพลของพระราหูเนี่ยก็แรงหน่อย

ก็ ลองดูตามดวงดาวไปนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่าวไปพาดหัวอีก
หมอช้างฟัน เลขอะไรอย่างนี้ ไม่ได้

จริงแล้วพูดว่าก่อนหน้านี้คุณอัศวินอยู่มานานมาก

ก็ไม่รู้จะเป็นใครอาจจะเป็นคนใหม่หรือคนเดิมก็ได้

ซึ่งวันนี้ก็มีหลายคนน่าจับตามองนะฮะ
จริงแล้วมันไม่ใช่มีแค่นี้ที่เข้ามา
คุณวิโรธเห็นไหมก็น่าจับตามอง
หรือแม้กระทั่งเขาบอกว่าเบอร์เด็กรุ่นใหม่ก็เยอะ
พอสมควร ตอนนี้ไปถึงกี่เลขแล้วเนี่ย

จริง เท่าที่มีเปิดมาใช่ไหม

โอ้โหเนี่ยยี่สิบเบอร์เลยเหรอ
เบอร์สิบหกคุณสะสิการนี่

เราจะมีคนเด็กรุ่นใหม่อันนี้ก็คือ

ยังไม่หมดนะพี่นะ มีอีกยังมีอีกค่ะ เยอะจริง ยังไม่หมด
สามสิบเอ็ดคนแม่ สามสิบเอ็ด

คุณมดดำถ้า ถ้าคุณลงเป็นผู้ว่านี่นโยบายของคุณคืออะไร โอ้
สปาเสรีหรือว่าไง โอ้ตาย
ฉันทำนะฉันจะถามเรื่องปากท้อง

มันยากแต่ก็คือมันแก้ก็คือมันก็เป็นลูกแก้หนึ่งสองวันนี้พื้นที่สีเขียวอยู่ไหน
หนูว่าคุณภาพชีวิต ของคน คุณภาพชีวิตหายไป สาม เขามีป้ายอยู่ไง
คุณภาพชีวิตดีอะไรคุณภาพชีวิตจะทำยังไงให้ดี
ฉันจะถามเลยล่ะจะทำไงสามพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่วันนี้เขาทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ
บางวันก็กลายเป็นแบบว่ามันจะไปเอื้อในทุนใหญ่หมดหรือเปล่า
พี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่เขาขายของตามตลาดเราจะทำไงให้มันเป็นจุดแลนด์มาร์คของกรุงเทพที่แบบว่า
ขององค์อ่างไงขององค์อ่าง อาจารย์สามารถบอกลักษณะเด่นแบบ การจัดระเบียบยังไงให้พ่อแม่พี่น้องเขาจะมีที่ทำมาหากิน
ทำยังไงก็ได้ให้เขามีช่องทางหากิน แบบรูปร่างได้ไหมคะ
ทุกคนเข้าถึงแอปพลิเคชัน

พลิเคชันว่าจะขายของออนไลน์ยังไง
ให้ทุกคนแบบว่าเราจะไปช่วยเขาได้ยังไง

ผู้ว่าจริงแล้วมันจะต้องปรับปรับกรุงเทพยังไงให้น่าอยู่
หลังนี้ผู้ว่าไปดูปากท้องที่จริงปากท้องมันจะเป็นเรื่องนายกหรือเปล่า

แล้วสรุปแล้วคุณจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์หรือสอสอเขต
อีบ้าไม่เอาสิฉันเป็นชอบเป็นดารา
ไปพักโฆษณาก่อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา

เดี๋ยวกลับมาค่ะ ใกล้ตัวเข้ามาอีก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

ดวงเมืองเนี่ย ข่าวบันเทิงก็ต้องเยอะขึ้น อืม ดาวใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นมา
มันมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงพระราหูก็ยังเป็นเรื่อง
นี้อยู่นะครับ คืออันหนึ่งคือผีพระราหูเนี่ยคือผี อ๋อเหรอพวกเด็กใหม่ เออ

ปีนี้คือไม่ใช่ปีนี้หลังจากลาหูย้ายก็คือหลังจากอีกปีครึ่ง
สามสิบมีนาเนี่ยนะใครที่เป็นสายแบบหนังผีวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อันที่สองคือพระราหูคือออนไลน์ คราวนี้บางทีบางเรื่องมันอาจจะดังในใน อืม
เราคิดว่าไม่มีคนดูทีวีแล้วหลังจากเนี้ยมันก็เปลี่ยนตัวเอง
โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเยอะวันนี้มันก็มีแพลตฟอร์มอะไรที่จะนำเสนอ

คือพวกนี้มันก็ส่งผลให้

เหมือนซื้อเล่มใหม่มาจริงเป็นเล่มเดิม
แต่ว่าปีนี้เราจะเห็นว่าพอราหูเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย
อีเวนต์กิจกรรมนะเมือง เมืองไทยมัน เป็นเป็นจ้ะ มีจด
เปิดตัวสินค้าเนี่ยดรสเตน
ผมภาพภาพติดตาเปิดไม่ดูแล้วผมต้องดูวน
กลัวจะโดน report เร็วเดี๋ยวมันจบ

เธอ จริง ให้ให้หมอคนอื่นเขาทาย
ผมไม่ใช่เป็นแต่ว่าเอาในเชิงว่าถ้าเป็นข่าวดี
ผมเชื่อว่าถ้าราหูเข้ายังไงบันเทิงที่เป็นภาคออนไลน์
การเชื่อความเชื่อผีสางนางไม้
ผมว่าเนี่ยถ้าทำหนังผีหรือซีรีส์ผีอะไรที่ไปอยู่ในออนไลน์นะ
บวกไปปีครึ่งเนี่ยต้องเกิด
งั้นคชาพา

อะไรที่ไปเกี่ยวกับมูเนอะ
พาไปมูฟาซ่าเนี่ยดีเลย
ขออันนี้หลายคนเราเชื่อว่าเขาอยากรู้

ลาบลอยพรุ่งนี้สิบหกเมษาย น อะไรมา

คือผมเป็นคนไม่สับสนุนเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
เขาติดต่ออะไรให้เป็นพรีเซนเตอร์ก็ไม่เอาเนี่ย
เข้าเนี่ยเกี่ยวกับหวยออนไลน์มันจะปังขึ้นไหมอาจารย์หวยออนไลน์กิจการกิจการหวยออนไลน์ มันอาจจะมันอาจจะเป็นของถูกกฎหมายไง ถูกกฎหมาย เปลี่ยนเป็นถูกกฎหมายเหรอ คือจากเทาๆอะมันจะกลายเป็นขาวอะ อ๋อมันจะดีขึ้นไหมอาจารย์ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนจากเทามาเป็นขาวเนี่ย ก็ก็อาจอาจอาจคนอาจจะหาซื้อง่ายขึ้น จริงมันอ้าววันหนึ่งใครจะคิดว่าบะหมี่เกี๊ยวอะ
ที่เราออกไปซื้อหน้าปากซอยหรือกาแฟแก้วหนึ่ง

อ่าอ่า เพราะว่าพระราหูก็คือความมัวเมาลุ่ม เปลี่ยนเป็น
ค่ะ คนก็จะซื้อพวกเนี้ยเหมือนซื้อกดตู้ซื้อชานมไข่มุกอะ ใช่
เดี๋ยวนี้มันก็สะดวกขึ้นง่ายขึ้นอันนี้ก็แต่ว่ามันจะแปลในรูปแบบไหน
ใครเป็นเจ้าภาพเป็นคนทำไม่ให้ใครเสียผลประโยชน์ยังไง
อย่างบางคนที่เขามีอาชีพขายลอตเตอรี่เนี่ย

เราเป็นคนซื้อเราก็ต้องมีสติในการซื้อ
ราศีไหนอาจารย์จะได้ลาบลอยเนี่ย ลาบลอย
ไม่ผมจะบอกว่า พรุ่งนี้ไม่ได้ไม่ได้ต่างเพราะพระราหูเพิ่งมา
ก็คือยังเป็นเลขแปด ไม่ได้ต่างแต่ว่าสิ่งที่ต่างคือ
มันจะมีดาวเกตย้ายอีกดวงหนึ่ง ดาว เกต ดาว อืม จดไม่ทันละ จดให้ แม่ก่อน
โหรศาสตร์คือของของเดิมก็ไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่า
เก้าแปดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า something อะไรอย่างเงี้ย อ่าพระเกศพระเกศเนี่ยกำลังมา แล้วคนที่โดนเนี่ย อืม
คือราศีเมษ ราศีเมษมีโอกาส เพราะว่าพระเก ราศีเมษมีโอกาสเหรอคะ โอ้

นะครับแล้วมาเจอกับพระราหู

มันไม่ได้ทิ้งของของเดิมของเดิมอย่าทิ้ง

แล้วก็ ง่ายๆ ก็ต้อง ไปตามแม่มัมนะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชค ดีค่ะ

แต่เขาซื้อ เขาซื้อทีละเยอะใช่

เนี้ย พวกเนี้ยของพวกสุนารีใช่ไหม
เวลาถูกก็ประกาศดังเวลาไม่ถูกเราก็เจ๊ง
ประพรนครสวรรค์ไงอุ้ยถูกวันละแสนสองแสน
สรุปสิ้นปีมายังไงรู้ป่ะขาดทุนสองร้อย
แต่มดดำเนี่ยเขาดีนะเขาไม่ค่อยเล่นการพนันนะ

เขาไม่ค่อยแบบเสพติดการพนันอะไรเท่าไหร่นะ

มีคนส่งมาถามบอกว่าเรื่องนี้อยากรู้มาก
ราศีไหนมีโอกาสโดนหลอกลวงง่ายที่สุด

คอลเซนเตอร์มันโทรทั้งสิบสองราศีเลยครับ
ผมก็โดนเขาโทรมาอ้าวคุณผมว่าดวงคุณมีเคราะห์

แช่งเลย คุณกำลังวิเคราะห์
ดังนั้นโดนกันหมดดังนั้นก็ต้องระมัดระวัง
ไม่แต่นี่ไงนี่คือพระราหูมันมาแบบ
มันมา อะไรอย่างเงี้ย มาเยอะจริงๆคือแบบ

จริงไอ้ธุรกิจ call center มันไม่ได้เพิ่งมีนะ

แต่ช่วงนี้มันดูบูม ไม่รู้ว่ามันมีแบบ
ลิสต์รายชื่ออะไรหลุดออกไปหรือเปล่าเนี่ย

เออใช่ไหมมันมันมันส่งมา

แล้วมันเดี๋ยวนี้มันพัฒนาของมันคือรู้

งการนี้มูที่ไหนดีส่วนตัวของคุณมูที่ไหน
โอ้ผมเนี่ยยังไงปีใหม่ก็

เพราะว่าโฆษณาเบรกเมื่อกี้นี้เราก็เห็นพี่มดอีกแล้ว
คือไม่เชื่อว่า มาคู่กับวุ้นเส้นน่ะ เป็นวุ้นเส้นกับเกี๊ยมอี ทุกเบรก นี่เวลาหมด ไปไหน สงกรานต์มูที่ไหนดี อันนี้โดยโดยส่วนตัวนะครับแล้วช่วง
เหมาะมากก็คือผมชอบไปไหว้ที่สารหลักเมืองแล้วก็
ถนนไปวัดพระแก้ว เพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆนักท่องเที่ยวยังไม่ได้เยอะ ถ้าคุณไปช่วงภาวะปกติอะ อืมอ๋อ
คุณเจอนักท่องเที่ยวเนี่ยบางทีเข้าไปก็อาจจะอึดอัดนะ

พระแก้วเสร็จปุ๊บเขาก็มีน้ำมนต์ที่อยู่ข้างหน้านะเอามาแบบมาปะพรมนะ
แล้วก็สารหลักเมืองก็เป็นหลักชัยของชีวิต

พอเข้าสู่ปีใหม่นะครับแล้วก็ฝากหนึ่งสำหรับใครที่แบบ
จะไปลดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะช่วงนี้ก็ต้องเตือนหน่อยนะ
เพราะว่ากลุ่มหกศูนย์แปดอะไรเนี่ย คือ ใช่
คือโควงโควิดบางทีไปทานข้งทานข้าวเนี่ยก็ฝากนิดหนึ่งนะ
ผมเองเป็นคนที่คุณแม่ก็อายุเยอะก็ดูแลตัวเอง
แล้วก็ระมัดระวังเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะครับ
ก็จริงการทำบุญปัจจุบันมีหลากหลายวิธีการนะครับ
บางทีเราอาจจะไม่ต้องเดินทางไปก็ได้
หนูอยากถามทำบุญออนไลน์ยังไงอาจารย์ช้าง
จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องของผมว่าเรื่องของจิตใจของเรานะครับ
คือการบริจาคทรัพย์เนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่ง

แต่ว่าการปฏิบัติตัวเองนะครับ
การสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธินะครับดูแลบุปการี
แล้วก็ช่วงสงกรานเนี่ยเขาก็ต้องทำอย่างหนึ่งคือ
ทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านอืมแล้วบางทีก่อนเราจะออกไปไหว้
บางทีพระเพอที่บ้านเนี่ย ไม่เคยทำความสะอาดเลยเนี่ย เราไม่เคยทำความ
เขาก็จะใช้ช่วงเทศกาลสงกรานแล้วก็หาน้ำอบน้ำปรุงอะไรมา
ส่งน้ำพระที่บ้านอันนี้ก็เรียกว่าประหยัด
แล้วก็ไม่ต้องไปไปเสี่ยงอะไรกันใช่ครับ ค่ะ คุณแม่อย่างว่าท้าวเวสสุวรรณยังไปไหว้ได้อยู่ใช่ไหม ได้
สมมุติตอนนี้ฉันเชื่อว่าคนหลายคนไปไหว้ทาเวสุวรรณอย่างเงี้ย
เนื่องจากเขาบอกว่ามันเป็นดวงของเขาหมายถึงว่าเป็นดวงลาหู
โดยเฉพาะคนที่เจอลาหูคนที่เจออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปไหว้เขาบอกปีนี้อะท้าเวสวันมีกำลังอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตัวแม่พี่ช้างก็เชื่อสองคนคือฉันเชื่อพระอุปคุต
ถ้าสมมุติแถวบ้านคุณมีพระอุปคุตจะขอเรื่องโชคเรื่องลาบอะไรอย่างเงี้ย
คุณขอกับพระอุปคุฎคือพระจกปากโดยเฉพาะถ้าคุณอยู่แถวภาคเหนือ
จะมีเกือบทุกวัดเลยนะพระอุปคุฎแถวบ้านเธอมีไหม

นั่นแหละเชื่ออย่างนี้ว่าตอนที่เปลี่ยนดวงโดยเฉพาะคนอยู่ภาคเหนือ
แต่ในเพจถามว่าวัดที่อาจารย์ช้างบอกที่เชียงใหม่วัดอะไร

วันนี้วันศุกร์แล้วหลายคนก็อาจจะกำลังเริ่มจะเดินทางกลับ
บางคนน่ะเนาะก็เดินทางปลอดภัยนะคะ

เปลี่ยนรูปก่อนดีกว่า เธอมาอย่างนี้แปดปีแล้วนะ

แล้วคิดดูย้อนกลับไปสมัยก่อนกี่ปี

เอาละครับกลับมาเจอกันใหม่

วันจันทร์สดกับข่าวใส่ไข่ไทยรัฐทีวีช่อง

โปรดติดตามตอนต่อไป